กลับมาในช่วงนี้ดูปัญหาปากท้องของชาวเรากันหน่อยนะคะ
ช่วงนี้หลายคนก็บ่นเลยสินค้าหลายตัวเนี่ย
ทยอยปรับราคาขึ้นกันเรียงหน้ากระดานมาเลย
ของแพงไปหมดฮะ ใช่ของที่เราต้องกินต้องใช้ทั้งนั้นเลยของชอบของอร่อยทั้งนั้นเลยด้วยนะคะ
วันนี้ค่ะการประชุมคอรมอนะคะก็มีการอนุมัติ
งบกลางนะคะในวงเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทค่ะ
ก็จะช่วยในเรื่องของการที่ราคาสินค้าขึ้นสูงในตอนนี้นะคะ
ก็จะไปบรรเทาความเดือดร้อนนะคะรวมถึงเพิ่มช่องทาง
ในการเลือกซื้อสินค้าจำเป็นในการดำรงชีพให้กับประชาชน
แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากด้วยนะคะ
โครงการนี้ก็จะเป็นการขายสินค้าที่จำเป็น
กับการครองชีพให้กับประชาชนในราคาประหยัด เก้าสิบ วันนะคะ

ก็จะขายผ่านทางร้านสะดวกซื้อห้างท้องถิ่นหรือตลาด
สถานีบริการน้ำมันกว่า สามพัน จุดทั่วประเทศ
แล้วเขาก็จะมีการขายผ่านรถโมบายกว่า ห้าสิบ คัน นะ ครับ
เป็นสินค้าพวกที่จำเป็นกับการครองชีพ
อย่างเช่นสินค้าเกษตรเนื้อไก่ไข่ไก่
อุปโภคบริโภคจากสมาคมแล้วก็ผู้ค้าในพื้นที่

ก็จะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาท

นี่คือที่ประชุมคอรมอที่อนุมัติมา
ในการช่วยปัญหาสินค้าราคาแพงตอนนี้
ขณะเดียวกันทีมข่าววันนี้ก็ลงพื้นที่ไปสำรวจ
ราคาสินค้าในตลาดนี่ย่านประชานิเวศนะคะ
คือเขาบอกคนขายเองเนี่ยก็ยอมรับนะคะว่าราคามันขึ้น
จริงอย่างซีอิ๊วเนี่ยปรับขึ้นไปรังละห้าสิบบาท
แล้วปรับขึ้นมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้วนะคะ

ซึ่งราคาเพดานสูงสุดก็สูงอยู่แล้ว
แม่ค้าบอกว่าที่มันสูงขึ้นเพราะว่าราคาน้ำมันแพงขนส่งก็สูง
ร้านก็ต้องปรับลดจำนวนการขายลง

มันบางทีต้องอยู่ตั้งหลายวันบางทีก็อยู่เป็นอาทิตย์เป็นเดือนก็มี
ก็เกือบจะไม่ไหวมันทุนมันสูงขึ้น

อย่างซีอิ๊วที่เอามานี่คือยังเป็นล็อตเก่าอยู่ไหมคะ

อย่างล็อตล็อตใหม่ล่าสุดที่เอามานี่มันขึ้นรังหนึ่งขึ้นเท่าไหร่คะคุณป้า?

ไม่รู้เหมือนกันนะแต่จำไม่ได้แล้ว
ก็ต้องขอบคุณแม่ค้าท่านนี้ด้วยนะคะให้ข้อมูลกับเรานะคะ
แต่ไงรู้ไหมคือมันเป็นจังหวะพอดีพอดีนะคะ
คือเราก็ไปหาข้อมูลเรื่องสินค้าแพงแม่ค้าก็ให้ข้อมูลกับเรา

พาณิชย์เนี่ยเขาก็ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบราคาสินค้าพอดี
เขาก็มาตรวจสอบร้านนี้พอดีเลยค่ะ
คุณตายสิริวัณรักษัตริย์ทีมข่าวของเราก็ยังงงอยู่เลย

คือเราก็ไปหาข้อมูลพาณิชย์เขาก็ลงไปพอดี
เขาบอกว่าร้านนี้มีคนร้องเรียนบอกขายแพง
เขาก็เลยมาตรวจสอบปรากฏแพงจริง
เพราะว่าไข่ไก่เบอร์ศูนย์เนี่ยนะคะ
ก็ฟองละสี่บาทสิบห้าสตางค์
ร้านนี้ขายฟองละสี่บาทหกสิบหกสตางค์
เจ้าหน้าที่ก็ปรับแจ้งข้อหาแล้วก็ปรับ
แม่ค้าก็ตกใจร้องไห้โฮออกมาเลยค่ะ
แค่มาค้าสุจริตนะเนี่ย กูไม่เอาแล้วกูเลิกขายแล้ว คือตอนนี้มันยังมันอาจจะไม่ผิด

ทางนี้มันก็บั่นทอนเราอยู่แล้ว

ไหนล่ะในเมื่อมากี่เดือนเจอภาษีเพิ่งจะเจอ ภาษีมาเนี่ย เจอ แบบเนี้ยมาบีบกูอย่างเงี้ยแล้วกูจะทำยังไง

ไม่ได้มาขายเราไม่ได้ขายร้านเดียว

มาหากินนะ จะให้ทำยังไงกันไหน ขอทานหรือไง หรือจะให้รัฐบาลเลี้ยง กูก็อายุจะหกสิบอยู่แล้ว เจอปัญหานี้อีก กูไม่อยากทำแล้ว โอ้โห
ขอถอดคำพูดนิดนึงได้ไหมคุณวราพร
เขาบอกโอ้โหกูไม่เอาแล้วกูไม่ขายแล้ว
มันบรรทอนจิตใจมันบีบคันกันเกินไป
เพื่อนแม่ค้าบอกโอ้โหแล้วจะให้ทำยังไง
และคำพูดแม่ค้าเมื่อสักครู่เนี่ย
จะให้ไปขอทานเหรอหรือว่ารัฐบาลจะเลี้ยง
มันก็สะท้อนอะไรหลายอย่างนะคะ
คือเราสังเกตเจ้าหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์
จากจะไปจับจะไปปรับตอนนี้ต้องการเป็นไปปลอบ
กลายเป็นต้องเปลี่ยนบทบาทไปปลอบแม่ค้า ครับ

เนี่ยค่ะคือสุดท้ายเนี่ยนะคะก็ไม่ได้จับนะ
คือก็คงจะต้องแจ้งหรอกว่าอันนี้คือเขายังไม่ให้ขึ้น
แล้วเจ้าหน้าที่กรทมสุดท้ายก็เข้ามาเจรจากับทางกระทรวง

เพราะก่อนหน้านี้ก็มีการเข้ามาตรวจแล้ว
แล้วก็ยังไม่เจอว่ามีคนทำความผิด

เราจะต้องทำตามกฎหมายเพื่อควบคุม
ไม่ให้คนซื้อได้รับความเดือดร้อน
ผิดถูกก็ว่ากันไปตามกฎหมายไม่อาจละเว้นได้
การเปรียบเทียบปรับก็อยู่ในดุลพินิจของพนักงาน

ร้านนี้เองก็มีการร้องเรียนของประชาชน

ให้เหตุผลกันนะคะในหน้างาน
รองอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่าคือตอนนี้นะคะ
ถ้าไปสำรวจราคาซีอิ๊วขาวก็ยังไม่มีการขายเกินราคานะคะ
โดยเฉพาะในห้างส่วนผู้ผลิตลายไหนที่ปรับขึ้นราคาก็จะทำหนังสือแจ้งเตือน
เพราะว่าตอนนี้นะคะภาษีความเค็มยังไม่ได้ปรับขึ้นนะ
ซีอิ๊วไม่ต้องด่วนแซงไปก่อนนะคะอย่าพึ่งนะคะ
ซีอิ๊วขาวน้ำปลา ภาษีความเค็มเขายังไม่ได้ว่ากันเรื่องนี้นะคะ
แต่ก็ต้องให้มันเป็นตามราคาเนาะ นะฮะ แหม พูดถึงนะ
มันก็ลำบากไปกันหมดทุกส่วนเลยนะคะ แต่อย่างที่คุณกระเตนบอกจริง
มันสะท้อนอะไรหลายอย่างนะนะครับ